ไปงานบุญมา ไปงานบุญก็ดื่ม ดื่มดื่ม ครับ อ่าฮะ

ขับรถกระบะซิ่งมาป๊าบ
กวาดมอเตอร์ไซค์งานศพเขาซะ

ตับในกี่คัน แต่ตายแปดครับ โอ้โหกลางดึกที่ผ่านมาครับ ครับ โอ้
ตำรวจสภไพรบึงฮะจังหวัดศรีสะเกดได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะ
ชนมอเตอร์ไซค์นะครับจอดอยู่บนทางเท้าเสยขึ้นไปอะ
ริมกำแพงวัดสำโรงพลันตำบลสำโรงพลันอำเภอไพรบึงนะครับ
พอไปถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับนี่นี่กำแพงวัดเนี่ย
รถกระบะโตโยต้าสี่ประตูทะเบียนอุดรธานีครับหงายท้องอยู่แล้วฮะ
หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่แล้วครับหน้ารถไม่ต้องพูดถึงพังยับชนขนาดนั้น
ครับ นอกจากนี้ครับเจอมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านสิบห้าคันพี่บุ๊ค โอ้โห
ที่เบิร์ตบอกตับตับตับตับตับตับไปน่ะ ระเนระนาดสิบห้าคันครับ ดูสิ ครับ
แล้วมีผู้เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะครับเจ็ดศพฮะ
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกศพหนึ่งครับ รวมทั้งหมดแปดศพพี่บุ๊ค ครับอะฮะ
โอ้โหสูญเสียเยอะจริงจริงครับส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บมีหกคนนะครับ
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ขณะที่คนขับรถกระบะคันก่อเหตุเนี่ยนายเกียรติศักดิ์เที่ยงตรงอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นคนหนองคายเจ็บเล็กน้อยฮะเจ็บไม่เยอะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวมานี่ฮะ
นายสมนึกสุภาพอายุห้าสิบสามคนนี้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เมื่อคืนที่วัดมีงานศพพอเสร็จพิธีชาปนกิจ
เจ้าภาพเขาจ้างหนังกลางแปลงมามาฉายที่วัด
ไม่ได้มาร่วมนะครับแสดงความเสียใจแต่อยู่แถวนั้นก็มาดูไง
ดูหนังกลางแปลงด้วยไงก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงแล้ว
รถมันแข่งกันมารถมันแข่งออกมาแต่ไกลเลย
รถกระบะนะครับเสียหลักพุ่งชนรถแล้วก็ชาวบ้าน
ที่ยืนอยู่ริมกำแพงวัดครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
คนขับเมา เมา ครับ
เมาครับเมามาเลยล่ะพยายามจะหนีขึ้นรถอีกคัน
คือมาด้วยกันแต่ชาวบ้านเนี่ยพี่พี่สมนึกเนี่ย
พี่สมนึกกับชาวบ้านเนี่ยเขาไปช่วยกันจับไว้ได้ครับ

เบียร์เป็นลังลังลังลังแปลว่าหลายลังไปดูครับ มันจะแซงกัน
มาเร็วจังวะ มาไกลคันขาวก็ กวาดเลยแต่คนขับรถมันออกมาได้ไงไม่รู้รูนิดเดียว เขาจะขึ้นไอ้คันสีส้มแหละไปแล้วผมเลยล็อกเช็คเด็กๆช่วยล็อก แล้วแล้วรถคันหนึ่งล่ะที่มันขับแข่งกันมา
แล้วอีกคันหนึ่งมันก็รอชะลอมารับกันไป แต่ผมดักได้ทัน อันนี้เบิร์ตถามคุณผู้ชมถามพี่บุ๊กก่อนให้เดาก่อน

ที่คนขับเมาเนี่ยพี่บุ๊คคิดว่ากี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมตอบมาด้วยกี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นพี่บุ๊คว่าเท่าไหร่

หลังจากเจ้าหน้าที่นำตัวคนขับรถกระบะไปที่โรงพักก็ให้การสับสน

แต่จับใจความได้ว่าประมาณว่าเขามาจากงานบุญแล้วจะกลับบ้านที่สุรินทร์
แต่มาเกิดเหตุตรงนี้เอาล่ะขับรถโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ดื่มสุราขณะขับรถ วัดปริมาณแอลกอฮอล์ออกมาปูดเป่าไปแล้ว
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชม
เขาออกมาแนะนำบอกว่าไอ้เครื่องเป่าแอลกอฮอล์เดี๋ยวนี้ หาซื้อได้นะ อ่าฮะ ครับ
ในทางอินเทอร์เน็ตก็มีสมมุติคุณไปกินคุณไปกิน

แล้วถ้าพักเป่าก่อนปูดห้าสิบแล้วค่อยกลับ
คือซื้อเครื่องมาวัดตัวเองก่อน เออวัดตัวเองก่อน
เลย อย่าเมาดี แต่แน่ๆอย่าเมากันเลย ที่งานบุญแบบนี้ด้วยนะฮะ